อุบัติเหตุที่ทำเอาชาวบ้านเขาภาวะกันหน่อยเพราะว่ามีรถบรรทุกหีบศพเนี่ยค่ะ
พลิกคว่ำแล้วก็ไปฉลบชนกับแท็กซี่ ทำให้หีบศพ เกลื่อนกระจัดกระจายเต็มถนนเลย อืม
ชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะสิคะในหีบศพมีศพเปล่าอะเออ
นั่นน่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านแพ้วพระประโทนหลักกิโลเมตรที่สิบ ตำบลหลักสาม
โล่งอกโล่งใจไปเปิดโลงมาไม่มีศพโล่งโล่งโล่งนะ
ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียนนหนูคอควายสองหนึ่งเก้าห้านครปฐมเนี่ย
แบบนี้เลยสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
กระจกแตกค่ะกระจกแตกแล้วท้ายรถนะคะพบ
โรงศพที่บรรทุกมาโอ้โหหล่นอยู่บนถนนเต็มไปหมด
นอกจากนั้นไม่ใช่มีแค่โรงศพมีครบเลย
มีทั้งอุปกรณ์สำหรับใช้ในงานศพอย่างเช่นดอกไม้จันทร์ด้ายแดงสายสิน
มาหมดเลยขาดอย่างเดียวศพ เออโชคดีไปที่เปิดมาไม่มีศพ
ส่วนคนขับตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วแล้วด้วยนะคะใกล้
ใกล้กันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีแท็กซี่สีชมพูเลขทะเบียนททหารสฤษีนะคะสองสี่ห้าสี่สองขออภัยกรุงเทพมหานคร
ด้านหน้าของรถเนี่ยได้รับความเสียหายเหมือนกันเลยทราบชื่อคนขับก็คือนายศักดิ์ลุเอี่ยมอายุห้าสิบสามปี
จากการสอบถามนายศักดิ์คนขับแท็กซี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยรับผู้โดยสารมาจากในตัวเมืองมหาชัยนะคะ
เพื่อที่จะมาส่งที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมีรถตู้ที่บรรทุกโลงศพคันเมื่อสักครู่นี้
ขับอยู่คนละฝั่งกันด้วยนะเกิดเสียหลักอะค่ะแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าบนเกาะกลางถนน
ทำให้รถตู้หมุนหมุนเคว้งมาแล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนมาพุ่งชนกับรถแท็กซี่ของเขา
โชคดีมากที่ผู้โดยสารรถแท็กซี่ที่นั่งมาในรถสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็มาช่วยกันยกเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนขึ้น
เพราะว่าเสาไฟฟ้ามันถูกรถตู้ชนจนโค้นหักออกมาไงแล้วมันก็กีดขวางทางจราจรแบบนี้
เหลืออยู่อย่างเดียวที่ชาวบ้านเขาไม่กล้ายก
ตอนแรกก็จะไปช่วยยกอยู่หรอกแต่ก็เก้กังว่าเอ๊ะจะไปยกโรงศพ
จะมีศพอยู่ไหมชาวบ้านเขาก็กลัวคนผ่านไปผ่านมาก็ตกอกตกใจ
โรงมีศพหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีศพอยู่ข้างในนะคะ
ก็เลยเคลียร์พื้นที่พื้นผิวจราจรกันหน่อยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ได้เชิญผู้เสียหายไปสอบสวนที่สภบ้านแพ้ว
เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
นี่ไงน้องใบตองคุณชิสาเป็นที่มาของคำว่าไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
แต่ถ้าเห็นโรงศพตกอยู่กลางถนนก็แสดงว่ายังส่งไปไม่ถึงศาลา
ก็ยังอันนี้ยังคาดว่ายังส่งไปไม่ถึงสาราก็เลยยังไม่มีศพ

ก็ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันนะ
เคลียร์พื้นที่รถจะได้ไม่ติดเพราะแถวนั้นก็รถเยอะ